หวานชื่นของคู่รักต่างวัยต่างจริงนะคะ
ปีเลยสำหรับพี่เคลลี่แล้วก็น้องนายชนุตรานั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นงานมั่น
ดาราไปกันร่วมงานครับข้าง
เยอะมากเลยนะคะแล้วก็จัดใหญ่จัดโตจริง
ส่วนงานแต่งเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะตามมาทีหลังเดี๋ยวมาช่วงปีหน้านะคะ

ทั้งคู่เข้าพิธีมั่นและหลังน้ำพระพุทธมนต์ที่วาระเวลากาเดนฮอลค่ะ
บรรยากาศอย่างที่บอกไปว่าอบอุ่นสวยงามตามประเพณีไทย
ญาติญาติเพื่อนพ้องทั้งในแล้วก็นอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ก่อนจะจูงมือกันมาเปิดใจกับสื่อมวลชนบอกว่าทั้งคู่มีความสุขมากที่มีวันนี้นะคะ
ส่วนในเรื่องสินสอดทองมั่นที่หลายคนอยากจะรู้เหลือเกินว่าเยอะขนาดไหน
เคลลี่บอกว่าทางผู้ใหญ่ของฝั่งน้องนายไม่ได้เรียกร้องอะไรมากนะคะ
ส่วนเรื่องเรือนหอเนี่ยเหลือแค่ตกแต่งภายในก็พร้อมเข้าอยู่แล้ว
เดี๋ยววางแพลนกันไว้ปีหน้าเพราะว่าต้องรอก่อน
ยังไม่ได้งานยังไม่ได้มีงานฉลองมงคลสมรสใช่ไหม
ให้ผ่านงานฉลองมงคลสมรสไปก่อนเรื่องลูกเนี่ยเอาไว้ทีหลังค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะเห็นบอกว่าอยากมีลูกแฝด

คือสัญญากับทางครอบครัวน้องนายด้วย
ว่าเขาก็ไว้วางใจให้เราได้ดูแลน้องนาย
เราก็สัญญาว่าเราจะดูแลน้องนายให้ดีที่สุด
น้องนายเขาจะเหมือนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ก็ผมโชคดีที่มีน้องนายอยู่เคียงข้างตลอดนะครับ
เคลลี่ต่อไปนี้ก็จะเป็นทุกสิ่งในชีวิตของนายเหมือนกัน
แล้วก็จะรักและดูแลพี่เคลลี่ให้ดีค่ะ
ขอบคุณมากที่เข้ามาในชีวิตหนู

สินสอดก็คือตามความเหมาะสมนะครับ

หอก็จริงสร้างก็จะเสร็จแล้ว
จริงก็เสร็จแล้วแหละแต่ก็เหลือแต่ตกแต่ง

ก็คงปีหน้าครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องจัดงานงานเลี้ยงอีกครั้งเนี่ยนะครับ
ว่าจะเป็นต้นปีนะครับที่ที่มองไว้แต่ว่า เรื่องของวันที่เดี๋ยวเดี๋ยวดู
เพราะต้นปีก็แต่งกันหลายคนนะครับ
อยากมีลูกแฝด
ถ้าอยากได้แฝดแต่ว่าจะฉลองมงคลสมรสปีหน้า
ดิฉันว่าพี่เคลลี่เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยดีกว่า เนาะ ค่ะ สู้นะคะพี่เคลลี่นับไปดูวิกิพีเดียละสี่สิบเจ็ดค่ะ ต้องสู้ อืม มีน้อง แฝด ค่ะ ใช่ อืมดิฉันชอบความอ้อน นะเห็นไหม คุณผู้ชมความ อ้อนของ เด็กอะเออน้อง นายยังห่างกับพี่เคลลี่ยี่สิบเอ็ดปี ไง วาย